เพราะภาคเหนือ เชียงใหม่ฝนตกหนักและตกนาน เออ
ทำให้เกิดเหตุการณ์คือประตูช้างเผือกเนี่ยนะฮะ
เป็นประตูเก่าแก่พังถล่มลงมาแบบนี้ครับ
ช็อกเลยนะคุณผู้ชม เนี่ยฮะแล้วชาวบ้านเขากลัวอะไรรู้ไหมครับคุณ
เขากลัวว่าจะเป็นลางบอกเหตุอาเพศภัยร้ายเกิดขึ้นกับเชียงใหม่หรือเปล่า

ถูกต้องครับ คือในอดีตเนี่ยจุดนี้เขาจะเป็นประตูเมืองสำคัญ
เชื่อว่าใครที่ผ่านเข้าออกประตูนี้จะได้ทั้งบารมีแล้วก็เดช
คือมีอำนาจ บารมีเนี่ยนะฮะแต่ปรากฏดูสิครับสภาพอำนาจ
เหมือนดินมันถล่มลงมาก็เลยทำให้ตัวของกำแพงเนี่ยนะฮะ
มันทรุดลงมาด้วยด้านซ้ายของจอนั่นคือในสภาพปกติ
ก่อนที่ จะถล่มแต่ปรากฏว่าพอฝนตกหนักนาน ค่ะ
ทำให้ดินอุ้มน้ำไม่ไหวมันเลยพังยวบลงมาแบบนี้เลยครับ

ใช่ครับ แล้วความยาวนะครับคุณมิ้นคุณผู้ชม
ประมาณ สามสิบ เมตรฮะชิ้นส่วนบางชิ้นเนี่ยกระเด็นไปไกลด้วย
นายทวีเตจนันอายุห้าสิบสามปีครับ
คุณพี่เขาขับสองแถวอยู่แถวนั้นเล่าให้ฟังบอกว่า
ประมาณสักช่วงหกโมงเช้าฝนตกหนักเลย
ได้ยินเสียงดังสนั่นเหมือนกับฟ้าผ่า
แล้วหางตาเหลือไปเห็นครับว่าเป็นเศษอิดเศษดิน
ประตูช้างเผือกตรงจุดนี้เนี่ยที่อยู่ตรงข้างหน้าคุณพี่เขาเนี่ยนะครับ
มันพังถล่มลงมาอย่างน่ากลัว
พี่เขาบอกว่ามันห่างจากรถผมนิดเดียวเอง
คือถ้าผมไปจอดรถแถวนั้นใกล้กว่านั้นอีกนิดนะ
ผมว่าผมอาจจะโดนเศษอิดเศษดินเนี่ยถล่มลงมาทับได้นะครับ
โชคดีมากว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้

แต่ลึกๆชาวเชียงใหม่เขากลัวว่าจะเป็นลางบอกเหตุอาเพศภัยร้ายหรือเปล่า
ลองฟังหน่อยนะฮะ อ๋อได้ยินหกโมงครับประมาณนั้นอ๋อได้ได้ฝนตกมากับทหารเขาฝนตกแห้งครับ อ๋อได้ยินเสียงพุ่มเลยครับ
ว่ายังรถยังยังดูไอ้มาดูมันกลัวจะเป็นอาเพศอาภัยอย่างนอกครับ
ล่าสุดครับผอ.กลุ่มอนุรักษ์โบราณสถาน

ได้มีการบูรณะซ่อมแซมล่าสุด
ก็คือ มีการ สร้าง กำแพง ล้อม ประตูชั้น ในเอาไว้เรามาดูโครงสร้างที่ พังเสียหาย ก็คือกำแพง เนี่ยไม่มี ส่วน ไหนที่
ตั้งแต่ หกสิบห้า ปีที่แล้วนะครับคุณมิ้นคุณผู้ ชมก็คือปี สองพันอืม
เป็นการบูรณะใหม่ปกคลุมกำแพงดั้งเดิมครับ
การเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าฝนมันตกหนัก
ซึมเข้าไปยังด้านในกำแพงด้วย
และไม่ได้มีสิ่งก่อสร้างยึดเกาะเอาไว้
ก็เลยเกิดการพังทลายและถล่มลงมานั่นเองนะครับ
แต่อย่างที่บอกว่าโชคดีไม่มีใครเจ็บนะฮะ
เบื้องต้นเทศบาลนครเชียงใหม่ก็มีการกั้นพื้นที่โดยรอบแล้วครับ

เพราะว่ากลัวจะมีประชาชนชาวบ้านนักท่องเที่ยวเข้าไปใกล้แถวนั้น
เดี๋ยวคงต้องประสานซ่อมแซมบูรณะให้เรียบร้อยก่อน
เมื่อไหร่ปลอดภัยก็อาจจะค่อยเปิดพื้นที่อีกทีหนึ่งนะฮะ
ต่อมาครับการซ่อมแซมเนี่ยวิธีการก็คือ
จะใช้อุปกรณ์มาค้ำยันตัวกำแพงเอาไว้
วิธีนี้เขาเรียกกันว่าการเข้าเฝือกฮะ หรือว่ารัดดามเฝือกนั่นเอง
เพื่อเสริมความมั่นคงของตัวกำแพงโบราณ
เพราะจุดนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดโบราณสถานเก่าแก่ของเชียงใหม่นะครับ
ป้องกันการพังทลายเพิ่มเติมของผนังกำแพงประตูช้างเผือก
แล้วก็เร่งซ่อมจุดที่มันพังลงมาเนี่ยเป็นการด่วน
เพราะกลัวว่าถ้าหากฝนมาเติมอีก
เดี๋ยว ยี่สิบเจ็ดถึงสอง ตุลาคมนี้อาจจะได้มีอิทธิพลของโนรูใช่ไหมฮะ

ว่าจะไม่ได้ขึ้นไทยตรงเนี่ยแต่ว่ามันอาจจะมีฝนฟ้าขนอง
ก็ต้องเร่งซ่อมแซมทำงานแข่งกับเวลาครับ
กรมอุตุพยากรณ์นะครับบอกว่าภาคเหนือฝนจะตกหนักถึงหนักมาก
โดยเฉพาะที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับ แล้วก็อำเภอเสมิง
ส่วนดอยอินทนนท์เนี่ยนะครับแจ้งเตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังน้ำท่วมในพื้นที่แบบฉับพลันแล้ว
จุดที่สุ่มเสี่ยงก็คือบริเวณน้ำตก ค่ะ
น้ำตกวชิรธานเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ในอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
กลัวว่าจะเกิดน้ำป่าหลากแล้วก็กระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากแบบนี้
ดังนั้นเนี่ยฮะอุทยานเตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังน้ำป่าอย่างใกล้ชิดแล้ว
บางพื้นที่อาจจะขอความร่วมมืองดเดินทางท่องเที่ยวก่อนชั่วคราว

ใช่ค่ะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือน้ำตกผาหลีที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาลสิน
ลงมาที่ภาคกลางเพราะปรากฏว่าวันนี้
อยู่มีน้ำป่าหลากมาแบบ ฉับพลันนะคะไหลเชี่ยวมากนะครับน้ำ
นักท่องเที่ยวสี่คนติดค้างกลับมาไม่ได้คุณเห็นไหม

เนี่ยค่ะ คือน้ำป่า มันหลาก มาแบบไม่มี สัญญาณอะไรเตือนมาก่อนเลย นะคะ ข้ามไปฝั่งนั้นนะครับ ยังยัง ยังไม่ ข้ามมาฝั่งเลยนะครับยังข้ามมาไม่ ได้นะครับ
นี่เป็นนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วย
คุณผู้ชมลองดูหน่อยนะคะ ไหลเชี่ยวมากๆนะครับไหลเชี่ยวมากนะครับน้ำ ข้ามไปฝั่งนั้นนะครับยังยังยังไม่ข้าม
ฝั่งนี้นะครับยังข้ามมาไม่ได้นะครับ น้ำไหลเชี่ยวมากๆนะครับ น้ำตกผาลี่นะครับ หน้าฝนจะน้ำจะเยอะนะครับ ถ้าไม่เที่ยวขึ้นไม่ทัน
นี่ค่ะ น้ำตกผาหลีนะคะ ที่กาฬสินธุ์ที่ภาคอีสาน
อีสานตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการปล่อยน้ำกันอยู่เยอะเหมือนกันฝนก็ตกหนัก
คนนี้ข้ามกลับมาไม่ได้เลยนะคะ
ตั้งใจไปชมความสวยงามดันไปเจอน้ำป่าหลากซะแบบนั้นนะคะ
ทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยและผู้นำท้องถิ่นเนี่ยต้องรีบเอาเชือกผูกโยงข้ามจากอีกฝั่งหนึ่ง
ไปยังฝั่งนักท่องเที่ยว ที่ติด ค้างแบบ นี้นะคะ ในฤดูฝน นะครับฤดูฝ
แล้วต้องให้นักท่องเที่ยวโรยตัวข้ามกลับมาอย่างปลอดภัยค่ะ
หวาดเสียวเหมือนกันนะแต่ก็ต้องทำไม่งั้นก็อยู่ตรงนั้นทั้งคืนก็ไม่ไหว
นี่ดูสิคะ ก็คือต้องปีนเชือกไต่เชือกกลับมาแบบนั้นนะคะ โอ้โห ครับ

ได้คุยกันเขาบอกว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้มากันหกคน
เป็นคนไทยห้าชาวต่างชาติหนึ่ง
จะมาเที่ยวชมความสวยงามของน้ำตกซะหน่อย
อยู่มีน้ำป่าเป็นสีโครนขุ่นไหลหลากมาตามลำน้ำตกค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยมีนักท่องเที่ยวสองคนเขาเห็นแล้วเขารู้สึกท่าไม่ดีแล้ว

คนข้ามกลับมาทันแต่อีกสี่คนไหวตัวไม่ทันนะคะ
ติดค้างแล้วก็ไม่รู้จะไปยังไงต่อดีเลยนะคะ
เบื้องต้นนายประหยัดจันทบาลกำนันตำบลมหาชัย
เขาก็ฝากถึงนักท่องเที่ยวเลยบอกว่าอะช่วงนี้ใครอยากมาชมความสวยของน้ำตกผาหลีเนี่ย
พักก่อนนะชะลอออกไปก่อนอย่าเพิ่งมาเลย
แต่ถ้าอยากจะมาจริงขอให้แจ้งผู้นำท้องถิ่นให้รับทราบก่อน
เพื่อที่จะได้มีการตรวจสอบเบื้องต้นว่าไปได้ไม่ได้ยังไง
ก็เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทุกคนนะคะ ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนในอีกหลายพื้นที่